มค่ะอยู่บ้านช่วงนี้หลายคนก็ทำกิจกรรมสรรหากันเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมดิฉันแอบเห็นส่องในไอจีของดารา
เขาเปลี่ยนสีผมกันเป็นว่าเล่นเลยนะ
หลายคนทำสีแปลกกันมาโอ้โหเดี๋ยวไปดูกันหน่อย
นี่ข้างหลังน้องเคนภูมิค่ะ
ทำสีผมก็กล้าวใจเหมือนกันนะ

เป็นภาพที่เจ้าตัวนั้นเปลี่ยนสีผมค่ะ
ออกจะเป็นสีแบบน้ำตาลจางเทาหน่อยอย่างนี้
เออมันเหมือนแบบฝรั่งกรุบยังไงไม่รู้เนาะ
เห็นลุคนี้บอกเลยว่าแฟนก็เออน่ารักดีเหมือนกัน

แต่จะแซวหนุ่มเคนว่าแหมลงภาพแล้วเขียนแคปชั่นเนี่ย
ถามความเห็นแฟนว่าน้องบอกว่าลุคนี้กล้าวใจมาก

น้องในที่นี้คงเป็นแบบสาวเอสเตอร์อะไรอย่างนี้
วันก่อนดิฉันเพิ่งเห็นเขาลงคลิปเต้นกับน้องเอสเตอร์อยู่นะ

เขาไม่ได้เงียบหายไปไหนก็จะเย็นกันก่อนแหม

คุณผู้ชมส่วนคนนี้ค่ะก็สีผมเนี่ยน่าสนใจเหมือนกัน

ดิฉันจะบอกว่าหล่อนะ

เป็นแบบว่าสีแบบโรตีสายใหม่เขาบอกว่าอย่างนั้น
อันนี้ก็ต้องกราบใจหนังศีรษะอยู่เหมือนกันนะคะ

ทรงแบบนี้สีแบบนี้ต้องฟอกหลายรอบหน่อย
คือต้องกัดยันหนังหัวศีรษะเลยนะคุณ
คนทำสีผมก็แบบนี้เหมือนกันเยอะคุณผู้ชม
แต่ก็ลองจัดสักครั้งดูไหมเก๋
คราวหน้าพี่แจ๊คอาจจะมาสีขาวทั้งหัว

เออค่ะ
ปิดท้ายกันสักหน่อยคุณผู้ชมค่ะจี๊ดสุดไปเลยจ้ะ
ก๊อฟพิชยะ ค่ะ คนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเรื่องแฟชั่นสอง สีฟ้าชมพูไปเลยจ้ะใครที่ชอบความจัดจ้านนะแล้วก็แฟชั่นจ๋าๆต้องทำตามหนุ่มคนนี้ได้เลย โอ้โห สองสีไปเลยลูก ค่ะ

คราวก่อนใช่ไหมใช่คราวก่อนเป็นสีเขียวแบบเขียวจริงคุณผู้ชม
สาวจ๋าหนุ่มจ๋าเลือกได้นะจ๊ะจะเขียวจะชมพูจะฟ้าเชิญเอาตามที่ความมั่นใจเลยค่ะ
ใช่นะคะเอาที่หนังศีรษะสบายนะคะ